คุณผู้ชมฮะอีกคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
เพราะว่ามีชาวบ้านแจ้งว่า
พบหลุมหนึ่งคุณที่ถูกฝังกลบใหม่
เชื่อว่าน่าจะมีศพถูกอำพรางอยู่
ปรากฏมีศพของผู้หญิงจริงด้วย
แล้วก็ตอนเจ้าหน้าที่ต้องขึ้นไปกู้ร่างนะ
ก็เส้นทางขึ้นเขาค่อนข้างจะลำบาก
นี่คุณผู้ชมดูสิเจ้าหน้าที่ต้องขี่กันไปแบบนี้

คุณคือบุกป่าฝ่าดงแล้วมันมีข้ามลำห้วยเล็กด้วยนะ
เออนะฮะคุณผู้ชมฮะเนี่ยคืบหน้าในคดีนี้ที่ตำรวจสพพรมคีรีนะฮะ
มาเจอศพของนางสุดารัฐอัธวิจิตรอายุ สี่สิบสอง ปี
ชาวอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีร่องรอยกระสุนปืนไม่ทราบชนิดที่ลำคอ
แล้วก็ร่างถูกฝังในหลุมกว้างประมาณหนึ่งเมตร
บนภูเขาหลังสำนักสงเขาล้อมที่ตำบลพรมโลก
อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงและพื้นที่ป่าสงวน
ซึ่งจริงจุดนี้ขึ้นไปยากเดินทางลำบาก
แต่ไม่รู้ว่าใครเอาร่างนี้มาฝังอำพรางไว้นะครับ
วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวไปตามความคืบหน้าที่ศูนย์นิติเวศ
โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะฮะ
ตำรวจนำร่างส่งมาชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสองวัน
จะทราบผลถึงสาเหตุการตายที่ชัดเจน

เพื่อเป็นหลักฐานสำคัญเชื่อมโยงคดี
ก่อนจะส่งผลกลับไปให้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะครับ
คือคดีนี้มีความซับซ้อนนะคุณนะ
เพราะมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับคดีที่สามีของนางสุดารัฐ
ศพที่พบถูกตำรวจจับในข้อหายาเสพติด
พร้อมของกลางจากการเป็นผู้ค้ารายใหญ่
หลังจากนั้นมีความพยายามจากกลุ่มหรือขบวนการค้ายาเสพติด
ในการติดตามตัวให้นางสุดารัฐชดใช้ค่ายาเสพติด แทนสามี
คุณผู้ชมฮะแทนสามี
ต่อมาวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะ
ญาติไปแจ้งตำรวจว่านางสุดารัฐหายตัวไปจากบ้าน
ความเกี่ยวยงของคดีเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ตำรวจต้องขยายผลกันต่อ
ตำรวจสืบสวนและขอหมายจับผู้ต้องสงสัยได้สามคน
คือนายสุขพินันอายุสี่สิบหกปี
นายบุญยืนอายุสี่สิบหกปีเป็นชาวอำเภอช้างกลาง
และนายธนวิทย์อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวอำเภอนาบอน
ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนหรือว่ารับของโจร
ร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน

ได้ร่วมกันพาตัวนางสุดารัฐ
ขึ้นรถออกไปจากบ้านพัก
แต่ตอนนี้คุณยังไม่มีหลักฐานว่าทั้งสามคน
อุ้มฆ่านางสุดารัฐหรือเปล่า
เพราะที่ถูกแจ้งคืออะไรบุกรุกเคหาสถาน
แต่การฆ่าหรือเปล่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจน
ตอนนี้ได้ประกันตัวออกไปก่อนนะครับ

นายพีรณัฐชาวอำเภอช้างกลางในข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการี

ซึ่งคนนี้เป็นคนที่ให้ข้อมูลสำคัญในการคลี่คลายคดี นะฮะ
จากนั้นตำรวจตามแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

เคลื่อนไหวแถวจุดที่พบศพนี่แหละฮะ
ตรงนี้พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงเนี่ยนะครับ

ก็เลยตามมาที่จุดนี้พบจอบหนึ่งเล่ม
สอบถามชาวบ้านไม่มีใครรับว่าเป็นจอบของตัวเอง

ก็พบร่างของนางสุดารัฐถูกฝังดินไว้นะฮะ

ก็ทำให้ต้องเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ที่เคยได้รับการประกันตัวมาสอบสวนขยายผลต่อนะ
ส่วนรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ทะเบียนขอไข่คอควาย

ตำรวจไปตามเจอที่ด่านน้ำ
ด่านน้ำผู้ร้อนจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะ
ตอนนี้มีการคุมตัวคนขับ
แล้วก็คนที่โดยสารไปกับรถคันนี้สองคนนะคุณ

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องขบวนการในการฆ่าอำพรางศพอะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมนี่เป็นเหตุใหญ่ในพื้นที่นครศรีนะฮะ

นี่ศพเจออยู่ที่นครศรีแต่ว่ารถไปอยู่ที่กาญจนบุรี
แล้วก็เลยไปโยงไงว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสามี
ที่ถูกจับติดคุกเรื่องคดียาเสพติดหรือเปล่า
มีการมาทวงหนี้กับภรรยาแล้วก็ฆ่ากันแบบนี้
เดี๋ยวรอให้ตำรวจแกะรอยความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ